มีชาวบ้านที่ขอนแก่นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งไปเผาบ้านเขากลางดึก
คือตำรวจเนี่ยมาช่วยนั่นแหละแต่ว่าแม่ชาวบ้านก็ต้องออกแรงกันเยอะอยู่พอสมควร
กังวลว่าอนาคตมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกหรือไม่
นี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะครับนี่เป็นช่วงหนึ่งที่พยายามไปไล่กันลงมา
เผาบ้านก็แล้วปีนขึ้นหลังคาบ้านชาวบ้านก็แล้วจุดไฟเผานะครับ
คือนี่ฮะข้างล่างนี่ก็มีเจ้าหน้าที่รออยู่ชาวบ้านก็รออยู่
คือล่วงลงมาเนี่ยถึงคุมตัวไว้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อเหตุไว้เยอะเลยนะฮะ
นางสาวสาวิตรีทองชุมนะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าผู้ชายที่เห็นในคลิปเนี่ยความจริงคือเพื่อนบ้านของเธอ
ชื่อสุริยาคุณคล่องอายุสามสิบสาม เมายาเสพติดเสพยาเสพติดจนหลอนนี่นะฮะ
เหตุการณ์นี้คือสิบห้าตุลาคมนะครับจุดไฟเผาที่นอนในบ้านตัวเองก่อน
ทีนี้พอมีคนเห็นเขาไปช่วยกันดับไฟนายสุริยาปีนขึ้นหลังคา
นี่คือบ้านญาติปีนขึ้นหลังคาบ้านญาตินะเอาจอบขึ้นไปด้วยโวยวายบอก
จะมีคนมาฆ่าเขาแล้วจุดไฟเผาบ้านซึ่งเป็นบ้านญาติ
ชาวบ้านก็เกลี้ยกล่อมไม่ยอมลงมาปีนเสาไฟอีกกระโดดไปหลังคาบ้านชาวบ้านหลังอื่นอีกโวยวายบอกจะมีคนมาฆ่าตัวเขาอยู่นั่นแหละ แจ้งตำรวจมาตำรวจมาถึงเนี่ยอันนี้ชาวบ้านบอกนะเกลี้ยกล่อม
อยู่ตั้งนานนะไม่ยอมลง ตั้งแต่แบบเย็นเย็นค่ำจนห้าทุ่มชาวบ้านบอกตำรวจกลับ
ชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงเพราะนายสุริยาไม่ยอมลง
แล้วกลัวจะไปเผาบ้านคนอื่นต่ออีกจนตีสองถึงไล่ตีกันจนแบบยอมลงมาเอง
ตุลานะเมื่อวานสิบหกตุลาสุริยาปีนขึ้นหลังคาบ้านอีก
พยายามเผาอีกปีนไปหลังคาบ้านญาติอีก
จุดไฟโยนไฟใส่หลังคาบ้านเพื่อนบ้านไต่บนสายไฟ ค่ะ
เรียกตำรวจมาตำรวจก็มาเกลี้ยกล่อม
ไม่ยอมลงตำรวจกลับอีก
ชาวบ้านทีนี้บอกไม่ได้แล้วนะไม่ให้กลับนะพี่
ต้องเอาให้ลงมาก่อนนะถึงให้กลับ

ก็ไล่ตีกันตีกันนะจนสุดท้ายเนี่ยร่วงตกลงมา
ตำรวจก็คุมตัวไปสพน้ำพอง
ชาวบ้านบอกก็สบายใจขึ้นนั่นแหละ
แต่ทีนี้ก็เลยกังวลว่า ไม่รู้เดี๋ยวสงบสติอารมณ์อะไรเรียบร้อยเสร็จ

นั่นน่ะสิอันนี้คือปัญหากลัวว่าจะแบบวนหลูบ

เขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงจริงชาวบ้านบอกเขาก็คือ
พอตำรวจมาบางทีตำรวจก็พยายามเต็มที่แล้ว
อย่างคืนแรกรอจนห้าทุ่มตำรวจกลับ
ชาวบ้านต้องไปไล่กันลงมาเองเอาวันต่อมาก่อเหตุอีกแล้ว

ทุกผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาครับ